คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งความสามารถของนักร้องสาว
น้องโบซุปเปอร์วาเลนไทยจำชื่อเพลงเขาได้ไหม
โบค่ะโบค่ะ
มากับโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจ
คุณอย่าข้ามเนื้อเขาสิเพลงเขาอะ

แต่ล่าสุดนางรับบทนางรำท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวยสดงดงามไม่แพ้นางรำท่านอื่นเลยคุณผู้ชมดูเอา
น้องโบซุปเปอร์วาเลนไทยโชว์ลีลาอ่อนช้อยสวยงามมาก
ร่วมเป็นหนึ่งในนางรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชา
ในงานประจำปีอุ้มพระดำน้ำที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไง
นางรำเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่รู้ไหมคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคนคุ้นไหม
มันเท่ากับจำนวนปีนี้เลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยงามอลังการจริงๆนะคะโอ้โห
เห็นภาพกว้างแบบนี้แล้วยิ่งสวย ยิ่งใหญ่เนอะ
น้องโบเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่า
โอ้โหหนูเนี่ยนะเตรียมความพร้อมซุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดีเลยค่ะพี่
ได้มารำกับพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ครั้งนี้เนี่ย
ดีใจทั้งอิ่มเอมใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ย
มาขอร่วมทำพิธีถวายแบบนี้ในทุกปี
รำถวายแบบนี้ในทุกปีและฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานชาวเพชรบูรณ์ด้วย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องโบกันหน่อยค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะจริงเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของโบ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาทุกปีค่ะ
ถึงจะเรียนหน้าตสินมาแต่ว่าก็ยากพอสมควรค่ะ

หลายข้อมากค่ะแต่ว่า สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเลยก็ขอให้งานเยอะสุขภาพแข็งแรง
สวยเนาะ เออสวยจัง

อยากไปลำกับเขาบ้างนี่ไงบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีความสามารถเยอะมาก
คือขำตัวเองเมื่อกี้เนี่ยพยายามจะร้องเพลงของน้องเพลงของน้องเขาดังมาก
แล้วตอนนี้ก็ค้นพบอีกหนึ่งความสามารถของเขาด้วย
ก็เลยอยากจะทำตามเขาไงเดี๋ยวไว้จะไปหาเวลารำให้คุณผู้ชมได้ดู

โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
ส่าห์ซ้อมมาตั้งหนึ่งชั่วโมง คุณผู้ชมนะ